ชาวเน็ตเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี้เอามาไว้ได้เป็นวินาทีระทึกที่ชายคนหนึ่งเขาคุ้มคลั่งค่ะ
ขับรถหนีด่านตำรวจแล้วก็ตัดสินใจหนีเต็มที่แล้วสุดท้ายจนตรอกมีการหยิบมีดขึ้นมา
จ้วงแทงดาบตำรวจด้วยนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่มีผู้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ แล้วก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
นาทีที่ดาบตำรวจจุมพจน์ธรรมโชติผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองกระบี่
ตรงเข้าชาร์จนายพานุเมธแก้วประวัติ ชาวอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งถือมีดปลายหอก จังหวะเดียวกับที่คนร้ายพุ่งเข้าใส่ พร้อมจ้วงแทงไปที่ลำตัวของนายดาบ
ซึ่งก็หลบได้ทันนะคะแต่ว่าเสียหลักล้มลงค่ะก่อนจะใช้เท้ายันไปที่คนร้าย
จนผู้ต้องหาเซถลาเข้าไปในป่าริมทาง แล้วก็ถูกตามจับได้ทันควันค่ะ
ก่อนหน้านี้นายพานุเมธนะคะขับรถฝ่าด่านไม่ยอมให้ตำรวจตรวจค้น แล้วก็ขับรถชนเจ้าหน้าที่แล้วก็รถชาวบ้าน ก็เลยสกัดจับนะคะ
ชนรถล้มเลยรถเจ้าหน้าที่ด้วย รถข้างหลังแล้วก็ชนข้างหน้า
ใช่ค่ะเลยมีการวอกันให้ดักสกัดจับนะคะ แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยรถคนร้ายไปติดไฟแดงที่บ้านทับปริกทำให้ไม่สามารถขับฝ่าไปได้
คนร้ายหงุดหงิดค่ะเดินลงจากรถพร้อมถือมีดที่พกติดรถจะเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา
ดาบตำรวจจุมพจน์ค่ะ ก็เลยตัดสินใจชาร์จจนจับตัวได้ เมื่อตรวจค้นพบยาไอซ์จำนวนหนึ่งอยู่ในรถซุกซ่อนอยู่นะคะ
ก็เลยนำนายพานุเมธไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ
นี่ไงมียาเสพติด อืม อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ตื่นเต้นระทึกรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ